ในทุกกลุ่มอาชีพนะฮะศิลปินดาราช่วงนี้มาที่ไทยรัฐนี่

ทุกคนแหละก็เป็นแชมป์โลกชาวไทย
อยากจะให้เข็มขัดนี้อยู่กับประเทศไทยไปนาน
ตุลาคมนี้ก็จะขึ้นชกกับอิรานดีอาร์ส
ซึ่งถ้าเกิดว่าวันที่หกตุลาคมนี้
สามารถป้องกันแชมป์ได้โอ้โหเนื้อหอมสุด

ก็มีข่าวอยู่แล้วนะครับใครเนี่ยก็สนใจ
ท้าทายกันผ่านทางเว็บไซต์

เพราะว่าเขาก็เป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่ง

ว่าน่าจะต้องเจอกันถ้าเร็วสุดก็คือเดือนกุมภาพันธ์
ซึ่งเอสตาด้าวางโปรแกรมในการเข้าค่ายซ้อม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
จะผ่านไฟล์เดือนกันยา กับอุรุคุต้าซ้อมอีกแล้วนะครับ

แน่นอนคือทุกครั้งฟอร์มครั้งที่แล้วกับอุรุคุต้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับ
ก็เป็นหนึ่งคนที่น่าสนใจและยิ่งคนนี้เนี่ยหลายคนคาดการณ์ว่าอยากให้ล้มแชมป์กันมาก
เพราะว่าเป็นมวยสองโปรโมเตอร์ดัง
ที่เคยสร้างมานี่ปาเกียวจนโด่งดังก็เป็นฟิลิปปินส์ที่ไปแทนที่
ของปาเกียวแต่ว่าต่อยอาจจะไม่ถูกตลาดเท่าไหร่เพราะว่าไม่

แต่ว่าต่อยบ็อกเซอร์สวยงามแล้วอยากเจอศรีสะเกด
แล้วก็เจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวหลังจากป้องกันแชมป์กับทางนักมวยเม็กซิโก
ในวันที่ยี่สิบแปดกันยายนพรุ่งนี้
ก็จะเดินทางมาดูศรีสะเกดด้วยที่ประเทศไทย
ดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะขอชกล้มแชมป์นะครับ

สามารถเข้าไปชมไปเชียร์ติดขอบสนามกันได้

หรือว่าถ้าใครที่ไม่สามารถมาชมมาเชียร์ติดขอบสนามได้จริง
ก็ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ก็ได้
จะเริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดนะคะตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ